ดูเรื่องนี้กันหน่อยจะพาคุณผู้ชมและทั้งสองท่านไปดูเรื่องลึกลับ
เรื่องแปลกแถวด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
ผู้หญิงคนหนึ่งทำงานเป็นพนักงานกาซิโน
ข้ามพรมแดนมาอรัญญประเทศที่เมืองไทย
เจ้าหน้าที่เนี่ยเจอด่านตรวจก็เห็นว่าเอ๊ะดูลักษณะแปลก
ตาแดงดูลอยดูเบลอตรวจค้นไปเจอยาไอซ์ซ่อนอยู่ในช่องคลอดถามผู้หญิงคนนี้ว่านี่อะไรของใครมาได้ยังไงที่มันประหลาดคืออะไรรู้ไหมคุณ
เขาตอบว่าไม่รู้

เพราะว่าตอนที่จะจับค้นตัวเนี่ยนะโอ้โห

พี่มาวุ่นวายเราหรืออะไรเขาไม่เคยมาวุ่นวายกับหนูเลย
สงบสติอารมณ์ก่อน เอาก็วิ่งหนีทำไม มันไม่ใช่หนูไม่ชอบแฟนหนูใช่ว่าเอาหนูเพิ่งคบกัน หนูเพิ่งแต่งงานกัน เช่าห้องอยู่บ้านทหารพรานผัวพี่ มันให้เอาไปเท่าไหร่ ไม่ โอ้ยถามทหารพรานดูเขารู้จักกันดี ถ้าพี่รู้พี่ไม่รู้จักเธอ

คือผู้หญิงคนนี้มาที่ด่านตรวจเจ้าหน้าที่เห็น
ท่าทางลักษณะดูมีพิรุธเลยขอตรวจค้นแต่เห็นไหมผู้ชายยืนเฉย

ผู้หญิงคนนี้วิ่งหนีมาที่ลานจอดรถ

ผู้หญิงพยายามจะล้วงเจ้าหน้าที่ผู้หญิงพยายามจะล้วง

มีแฟนเป็นทหารพรานชื่อลี

คนที่หล่ออะอย่ามาตรวจโอ๊ย

ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ

ไปตรวจสอบตรวจค้นได้คุณดูสิ

ผู้ชายจะไม่แตะเนื้อต้องตัวเลยให้เจ้าหน้าที่ผู้หญิงเป็นคนตรวจค้นอย่างเดียว ที่ผู้ชายก็พยายามหันหลังให้เพราะว่าเดี๋ยวจะ
ไปไม่สมควรอะเนาะ ถูกต้อง
ซึ่งสุดท้ายแล้วต้องไปขอกำลังตำรวจหญิง

ต้องใช้กุญแจมือล็อกเอาไว้เลย
แล้วก็ลากตัวมาตรวจค้นที่กองร้อยทหารพราน

แต่ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ที่เป็นทหารพราน

ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวกระหนกวันชนลสิน

จุดนี้ตรงนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่เขาเฝ้าระวังตรวจค้นเรื่องของยาเสพติดกันอยู่แล้ว

ค้นไปก็เจอไอซ์เกล็ดสีขาวบรรจุในถุงพลาสติกใส
น้ำหนัก ศูนย์จุดแปดศูนย์แปด กรัม
ถูกหุ้มด้วยกระดาษทิชชู่อีกห่อหนึ่ง
แล้วก็ซ่อนอยู่ในช่องคลอด
พอเจ้าหน้าที่ล้วงออกมาได้ถามเลยว่า
นี่ของใครนี่อะไร

หนูไม่รู้ว่าเป็นของใครมันลืมไว้ในช่องคลอด

แต่ก็คาดว่าจริงแล้วอะ
คงจะเสพยามาเธอก็ยอมรับแหละ

แล้วพอถึงเวลาจวนตัวไม่รู้จะแก้ตัวยังไง

ไม่รู้ใครลืมไว้ในช่องคลอดค่ะอืม
อาจจะมีอาการของการเสพยาปะปนไป
ด้วย พูดจา ไม่รู้เรื่องไปเรื่อยนะฮะ ไป เรื่อยเลยอะ อืม